ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะภายในบ้านพักหลังหนึ่ง
ลักษณะการเสียชีวิตนอนทับสายที่เป็นสายชาร์จแบตโทรศัพท์
คือปลายเนี่ยยังเสียบอยู่แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วสักประมาณสามวัน

สาเหตุคาดว่าไฟฟ้ารั่วจากสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือค่ะ
อันนี้น่ากลัวนะแล้วก็อันตรายต้องเตือนกันด้วยนะคะ

พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ตรวจสอบภายในห้องพักแห่งหนึ่งค่ะ
ในหมู่บ้านการเคหะเมืองใหม่บางพลี
อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
หลังพบนายคมสรรเทพโสอายุ ยี่สิบหก ปี

นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพที่ขึ้นอืดอยู่บนที่นอนนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่มีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเสียบปลั๊กคาเอาไว้อยู่
แล้วนายคมสรรนอนทับสายชาร์จอยู่ค่ะคุณผู้ชม
เบื้องต้นตอนไปพบศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว

จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานและพี่สาว
ก็ทราบว่านายคมสรรเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
พักอยู่ในห้องนี้เพียงลำพังค่ะ
เพื่อนเจอครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อวันเสาร์
จากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้
จนวันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงาน
เพื่อนก็เลยไปตามหาตามไปถึงที่ห้องนะคะ
พอไปถึงห้องพักได้กลิ่นเหม็นรุนแรง

สุดท้ายพบว่ากลายเป็นศพไปแล้ว
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากกระแสไฟฟ้ารั่ว
ผ่านสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ
ที่นายคมสรรนอนทับเอาไว้

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ใครที่ชอบเสียบสายชาร์จโทรศัพท์

แล้วก็นอนทับแบบนี้มันอันตราย
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ